พี่รงลุงลงจตุรงมกโจ๊กค่ะกันนะคะ
ครัวลุงลงที่โพธารามด้วยความคิดถึงค่ะ
ดิฉันเลยวีดีโอคอลไปหาเพราะมีข่าวเมาส์

ก็นั่นไงเขาบอกว่าหอแต๋วแตกพี่พศประกาศจะไม่สร้างแล้วไง
หลายคนตกใจลุงลงแกก็แบบป่วยบ้างอะไรบ้าง

เอาเหรอคะ สุดเขาเรียกภาพนี้สุดเหวี่ยงเลยครับ อยากเลยทำอะไรทำอะไรทำเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงเออเรื่องเรื่องต่อไปเลยเพราะไม่มีแล้วห้ามมาสองวันแล้วค่ะ ห้ามมาสองวันแล้วค่ะ
อันนี้บอกพี่พศใช่ไหมคะ บอกพจน์อานนท์ค่ะไม่ได้บอกคุณค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะพจน์อานนท์ค่ะ

น่าจะห้าธันวานะ

ต้องบอกว่าตีห้ามาสองวันแล้วนะคะถ่ายอยู่ค่ะ

ลูกสาวของเขามีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านหลังใหม่
นะคะในฐานะคุณพ่อพี่ลงเขาบอกแบบชิลมาก
แบบว่าจะได้เป็นบทเรียนสอนลูกด้วย
เขาช่วยเหลือลูกยังไงกันบ้างไปฟังลุงลงกันอีกทีเลยค่ะ
ลูกก็ปรึกษาแต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นสิ่งถามว่าถามตัวเราเองใช่ไหม
มันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะดีเพราะว่ามนุษย์คนเรามันต้องมี

อะไรเลยไปเจอแต่สิ่งดีเจอแต่เรื่อง ผ่านตลอด

ก็มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม มันจะชีวิตเขาจะได้แข็งแกร่งขึ้นเขาเคยผ่านประ ค่ะ

ส่วนภาพที่เห็นก็คือภาพที่ลุงลงไปช่วยวิ่งนะคะ
เงินมาสิบล้านวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมค่ะ
จะมีงานแถลงข่าวที่โพธารามราชบุรีนะคะก็
คงจะได้ทราบข่าวผ่านทางบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
หน้ายังหล่อสดใสอยู่เป็นลุง